เมื่อสองวันก่อนในโลกโซเชียลเขามีการแชร์เรื่องราวหนึ่ง
บอกว่าเป็นเรื่องของหัวอกแม่
เป็นเรื่องของสาวธอมคนหนึ่ง
ที่ออกตามหาลูกชายวัยทารกแท้ของเธอ
ที่ถูกผู้ชายคนหนึ่งพรากไปจากอก

ต้องย้อนกลับไปถึงเพจบิ๊กเกรียน
ซึ่งสองวันก่อนหน้านี้ได้เปิดเผยเรื่องราว

ก็เล่าเรื่องราวของเธอเอง

แต่วันหนึ่งเกิดเมาแล้วก็ได้พลาดพลั้งจนตั้งท้อง

ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเกย์นะฮะ

โดยที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งใด

คือผู้ชายคนที่ทำเธอท้องเนี่ยก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
แต่ว่าตัวสาวธอมเองก็กำลังตั้งท้องอยู่นะครับ
ก็มีเกย์คนหนึ่งเข้ามาก็ช่วยกันดูแล

และเมื่อสาวธอมคนนี้คลอดลูกออกมานะครับ

รับรองเป็นพ่อของลูก
แต่จากนั้นตัวเธอและลูก
ก็ได้ไปอยู่กับชายคนนี้ประมาณหนึ่งเดือน
ที่เธอและลูกจะย้ายกลับมาที่พัทยา
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่เจ็ดเมษายน
ชายเกย์คนนั้นนะฮะได้มาขอเอาลูกไปเลี้ยง
และรับปากว่าจะส่งข่าวคราวตลอด

ไม่สามารถติดต่อหนุ่มเกย์คนนั้นได้อีกเลย
ปิดเครื่องตัดสาย
แล้วก็ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน

ปรากฏว่าไม่มีคนอยู่แล้ว
คนดูแลอาคารก็บอกว่าชายคนนี้ไม่อยู่นานแล้ว

หัวอกแม่แม่ท่านนี้ก็คือนางสาว

หรือว่าป๊อปอายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวอำเภอบังละมุงจังหวัดชมบุรีนะครับ
ที่ตามหาน้องแทนคุณลูกชายวัยแปดเดือน

แล้วก็คนในโลกโซเชียลเขาก็ประกาศ

เพื่อที่จะให้เกิดการช่วยตามหานะครับ

ก็มีชื่อว่าฟิล
ฟิลหรือว่านายรัตนธรรมชัยยะธรรมโนกุลนะครับ

เพราะว่าคนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะ

ขอลูกไปเที่ยวที่บ้านพักในจังหวัดนนทบุรี
นั่นเองและตอนนี้ก็เอาลูกมาคืนให้กับนางสาววิสุดาแล้ว
ให้ที่สพแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ก็ทำให้สาวธอมคนนี้ได้เจอกับลูกของเธอแล้วนะครับ
ประเด็นก็คือที่แม่เขาแจ้งความเนี่ยเพราะแม่เขาติดต่อเด็กไม่ได้อย่างเดียวใช่ไหม ถูกต้องครับเพราะโทรศัพท์ผมหาย
แต่ถ้าเขาติดต่อได้นี่ก็คือเขาก็ไม่แจ้งความเรา ก็ใช่

คือผมเพิ่งเห็นเมื่อคืนเพราะว่า

ผมก็เลยติดต่อเขาพอติดต่อเขาได้
ว่าติดต่อทำไงก็คือเขาลงเฟสแล้วมีเบอร์
ผมก็เลยติดต่อผ่านทางเบอร์ที่เขาลง แล้วก็เลยมาขอคืนที่นี่
ทำไมไม่คืนที่นนทบุรีเลยอะทำไมไม่ไปที่นนท์ทำไมต้องมาที่แก่งคอย
ทางด้านของนางสาววิสุดาบอกว่าหลังจากได้ลูกคืน
ก็ไม่คิดที่จะดำเนินคดีอะไรนะครับ
ก็ได้ลูกกลับมาอยู่ในอ้อมอกแค่นี้
ก็รู้สึกดีใจเป็นที่สุดในชีวิตแล้วนะครับ
ใช่เพราะหนูก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรอยู่แล้วหนูพูดอยู่ว่า
ถ้าหนูได้ลูกคืนหนูก็จะจบแต่เหตุผลเขาแบบไม่

หลังจากนี้นางสาววิสุดาก็จะรับลูกมาดูแลเองอย่างใกล้ชิดนะครับ
บอกว่าคงจะไม่มีการติดต่อกับนายฟิลหรือว่านายรัตนธรรมอีก
เพราะไม่หลงเหลือความไว้ใจให้กันอีกแล้ว
ก่อนหน้านี้อุตส่าห์ช่วยดูแลซึ่งกันและกันมา
จนกระทั่งลูกคลอดนะครับ
แล้วก็คุณวิสุดาบอกว่า
ตั้งแต่นี้ไปก็จะเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบแล้วนะฮะ

ตั้งแต่ตอนที่เข้าไปโพสต์ในโลกโซเชียลแล้วนะ
บอกว่าหนูเป็นธอมค่ะ

เล่าเรื่องราวในการพลาดท่าเสียที

แล้วก็ปิดท้ายในข้อความของเธอ
ก็บอกว่าอันไหนไม่เข้าใจก็โทรมาถามได้

กระทั่งมีคนติดต่อเธอไปเยอะเลย
เพื่อจะช่วยตามหาลูกสาวของเธอนะครับ